คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชทางเพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชเอามาโพสต์ไว้นะคะ
ในคลิปภาพจะเห็นผู้หญิงสองคนเหมือนกับทำร้ายร่างกายกันอยู่กลางถนน
แต่เรื่องราวมันคล้ายกับว่ามีผู้หญิงคนนึงถูกภรรยาใหม่ของสามีเก่ามาตบทำร้ายแล้วก็มาขู่จะเอาชีวิตนะคะ
เนี่ยภาพนี้ที่เขาโพสต์เอาไว้ เขาบอกว่าเป็นเมียหลวงเมียน้อยกลางถนนเลย
อดีตสามีขับรถมาบ้านที่เกิดเหตุกับภรรยาคนใหม่ แล้วเหมือนกับว่าโอ้โห มีการถึงขั้นขับรถไล่ยิงต้องขับรถหนีลูกสาวนั่งมาด้วย

มันเริ่มต้นจากว่าสามีเก่า

ต้องอยู่ในเรือนจำภรรยาเก่าเลยตัดสินใจเลิก
แล้วก็ไปมีแฟนคนใหม่ ทีนี้พอสามีเก่าพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ
ก็ไปคบกับผู้หญิงคนใหม่ก็คือผู้หญิงที่ไปตบกันในคลิปอะค่ะ
ในวันเกิดเหตุภรรยาเก่าพาลูกสาวไปเจอย่าที่บ้าน
แต่เพราะเอิญไปเจอกับสามีเก่ากับภรรยาใหม่ของเขาเลยทะเลาะกัน
ตบกันตามในคลิปสามีเก่าวิ่งเข้าไปในบ้านไปหยิบปืน
ไล่ยิงภรรยาเก่ากับลูกนะคะก็เลยต้องขับรถหนี
สามีเก่าขับรถไล่ตามยิงด้วยค่ะอดีตภรรยาตัดสินใจเลี้ยวรถหลบข้างทาง
สามีเก่าขับรถผ่านไปแล้วไปจอดที่บ้านของอดีตภรรยายิงปืนใส่ไปสิบนัด
พ่อกับแม่ของอดีตภรรยายังอยู่ในบ้านอยู่เลย โอ้โหอดีตภรรยาเลยบอกว่าไม่ไหว
แจ้งความเถอะเรื่องแบบนี้แจ้งความสภ.ทุ่งสง
แล้วก็มีการนำตัวสามีเก่ามาชี้จุดทำแผนแจ้งข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืน
แต่ประเด็นคือเนี่ยก็ผ่านมาหกเดือนอะเนาะ ทำไมสามีเก่ายังใช้ชีวิตตามปกติเลยอะ
ยังตามข่มขู่ไม่เลิกเลยนะ ตำรวจบอกว่าอ๋อส่งสำนวนฟ้องแล้ว
แต่ตัวผู้ก่อเหตุก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ ทีเนี้ยภรรยาเก่าเนี่ยค่ะ
เขาเอาคลิปเสียงที่ถูกข่มขู่ไปให้ตำรวจด้วยแต่ตำรวจบอกว่าอันนี้มันไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานทางคดีได้
ตัวภรรยาเก่าเลยกังวลใจไงคะเป็นห่วงกลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่ายังต้องอยู่บ้านหลังเดิมไงก็เลยไม่รู้จะยังไง
แต่ตำรวจยืนยันว่าคดีมันก็เป็นไปตามขั้นตอนนะคะ